ไปหาอะไรหนักใส่ท้องของเราดีกว่ากับเมนูกะเพรา
แต่บอกเลยว่ากะเพราร้านนี้แซ่บทั้งกะเพราและทั้งคนขาย

ตั้งนานคิดถึงจุงปุงปุงน่ารัก
ยังไงใครใครฮือฮาที่ไหนอะไรยังไงคะ
คือที่ผมมองไปเนี่ยไม่ใช่นะข้างในในห้องคอนโทรล

เจ้ยแจ้วมาในหูผมเต็มไปหมด

เออก็คุณดูหน้าพ่อค้าก่อนสิ

เอ้ยเออพ่อเอ้ย
เห็นหน้าหวานแบบนี้จะบอกเลยว่ากะเพราเขาแซ่บนะคะ
ครับร้านนี้คือร้านช้อนหมูกรอบชาชูค่ะ
พิกัดร้านอยู่ถนนศรีวราทาวน์อินทาวน์นะ
สายหมูกรอบคุณต้องชอบแน่เลยค่ะ
เพราะว่าหมูกรอบก็ว่าอร่อยแล้ว
นี่เขามาทำเป็นลักษณะเป็นชาชู
แล้วคุณดูค่ะ เขาเตรียมวัตถุดิบอย่างสะอาดสะอาด
ทำสดสดใหม่ใหม่ร้อนเลยโอ้ยแบบนี้ก็ติดใจสิจ๊ะ โอ้ดูความร้อนแรงของเขา
เออดูสิเขาไฟลุกเลยนะคะแล้วคล่องแคล่วมากจริงโอ้โหถ้าเขย่ากระทะเนี่ยมันมาเขย่าใจเราจริงเลยนะ
แล้วเนี่ยค่ะเสิร์ฟร้อนใส่ชามแบบนี้ หลายคนหิวแล้วค่ะหิว
บอกอยากจะไปเห็นหน้าพ่อค้าใกล้ ไม่ใช่สิอยากจะไปซื้อไปหา อ๋อไปซื้อหาทานสิ
ไปกันได้นะคะร้านช้อนหมูกรอบชาชูถนนศรีวราทาวน์อินทาวน์จ้า
ทาวน์อินทาวน์นะ โอเคไหมสาวๆในห้อง control จ้าในเมืองอะ
ตามนั้น นะทาวน์อินทาวน์นะจ๊ะชูไม้ชูมือแล้วโอเคโอเค
ถูกใจนานที่จะได้ยินเสียงกรี๊ดทะลุมาแบบนี้
นั้นสาวเยอะ เห็นแบบนี้ไม่ได้